ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องความคืบหน้าคดีน้องชมพู่กันหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
เพราะว่าคดีนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเราก็ตามกันมานานพอสมควร นะครับใช่ค่ะ
ยืนยันกันอีกครั้งนะครับว่าณขณะนี้แม้ความคืบหน้าทางคดีจะมีออกมาเป็นระยะเกือบปีแล้วก็ตามเนี่ยนะฮะ
แต่ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใครนะครับ ค่ะยังไม่มีผู้ต้องสงสัยด้วยซ้ำนะคะ
มีแต่ถูกสงสัยกันหนึ่งในนั้นต้องยอมรับว่าคือลุงพลลุงเขยน้องชมพู่ นะ ค่ะ
หลังจากมีวิบากรรมมรสุมอะไรก็ตามในช่วงเวลาที่ผ่านมา
อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีอะไรโดยตรงก็ตามเนี่ยแต่ล่าสุดลุงพลนายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่
นี่คือภาพวันนี้นะครับอยู่ที่บ้านที่กกอกที่มุกดาหารเนี่ย
มีข่าวว่าลุงพลเนี่ยได้ติดต่อไปยังทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะฮะ
ซึ่งเป็นทนายดังทำคดีหวยสามสิบล้านให้กับหมวดจรูนที่สู้คดีกับครูปรีชา
บอกว่าช่วยมาเป็นทนายความในคดีของน้องชมพู่ให้หน่อยได้ไหมนะฮะ
เหมือนกับเป็นการเตรียมเอาไว้ก่อนติดต่อเอาไว้ก่อนนะครับ
ทนายตั้มเองเนี่ยได้โพสต์เฟซบุ๊กนะครับท่านผู้ชมครับ
เกี่ยวกับเรื่องที่ลุงพลมาบอกขอให้ช่วยเป็นทนายคดีน้องชมพู่ให้หน่อยนะฮะ
เราก็ไปสัมภาษณ์มานะครับผมก็ได้คุยกับทนายตั้มกับลุงพล
กับลุงพลกับหมอปลาด้วยวันนี้เดี๋ยวท่านรอฟัง
แต่ว่าดูโพสต์ของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้มก่อนนะครับ
ทนายตั้มบอกว่าส่วนตัวเนี่ยมองว่ากระแสดราม่าที่เกิดขึ้นกับลุงพล
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องล่าสุดทำร้ายนักข่าวหรือว่าคดีที่เกี่ยวข้องที่เกิดขึ้นกับลุงพล
คดีไม้คดีสร้างพญานาคอะไรก็แล้วแต่
ข้อคอลหาเรื่องเงินบริจาคอะไรก็แล้วแต่มันไม่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่
ที่สำคัญทนายตั้มนะครับย้ำว่าณขณะนี้เนี่ย
คือ ลุงพลเนี่ยอาจจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมากมาย
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะคือฆาตกรนะฮะ
เรื่องที่ลุงพลติดต่อขอให้เป็นทนายความในคดีน้องชมพู่ให้เนี่ย
เดี๋ยวท่านฟังที่ผมคุยกับลุงพลแล้วก็ทนายตั้มแล้วกันนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวฟังเบื้องต้นตรงนี้ก่อนที่ทนายตั้มเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเรา
ไม่คิดเพราะว่าอะไรเพราะว่า เอ่อเคยเจอกับลุงพลเขานะครับ
แล้วก็ดูการที่ลุงพลแสดงออกกับสื่อนะว่าคือถ้าเกิดว่าคนที่กระทำความผิด
เขาไม่ได้มีเขาจะไม่แสดงออกแบบนี้ นะอันนี้เซนส์จากตัวเองเลย นะครับ
โดยเป็นเซนส์อย่างเดียวนะโดยที่ไม่มีพยานหลักฐานนะครับ
ถ้าเกิดว่าวันนั้นมั่นใจแล้วว่าลุงพลไม่ได้ทำผิดนะครับแล้วแล้วหวยไปออกที่แกจริง
ผมก็ไม่ทิ้งนะครับ ก็คือก็ใครก็รู้อยู่ว่าถ้าเกิดผมอยู่ฝั่งไหนแล้ว
ก็กอดคอกันนะครับ ใครจะมาด่าผมตามลุงพลด่าลุงพลมาด่าผมด้วยก็ไม่เป็นไรเนี่ยครับ
คือผมก็ทำตามวิชาชีพของผมนะครับแล้วผมก็ไม่ไปหักหลังเขา
วันหนึ่งผมไม่พอใจลุงพลผมก็ออกมาอย่างเงียบๆผมบอกเลย

ท่านผู้ชมครับตอนนี้ไทยรัฐนิวโชว์เราอยู่กับลุงพลแล้วก็ทนายตั้มทนายสิทธานะครับ
เรื่องของคดีที่เกิดขึ้นคดีของน้องชมพู่นะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับลุงพล
ทนายตั้มบอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาเนี่ยจะช่วยแบบไหนหรือว่าจะต้องดูอะไรยังไงก่อนเนี่ยทั้งสองท่านอยู่กับเรานะครับ
สวัสดีครับลุงพลครับสวัสดีครับทนายตั้มครับ

ทนายตั้มกับลุงพล ได้คุยกันแล้วใช่ไหมฮะ ครับ
ได้คุยทางโทรศัพท์ กันครับแต่ว่า ในเรื่องของคดีน้องชมพู่เนี่ยครับ

เดี๋ยวผมขออนุญาตถามทางลุงพลก่อนกันแล้วกันนะลุงพล
ลุงพลทำไมถึงอยากให้ทนายตั้มเข้ามาช่วยในเรื่องของคดีน้องชมพู่ครับ
อันนี้ผมมั่นใจในการทำงานของทนายตั้มสิทธาครับเบี้ยบังเกิดครับ
ทนายตั้มแล้วฮะตอนนี้ถือว่าเรารับเข้ามาช่วยคดีน้องชมพู่กับลุงพลหรือยัง
หรือว่าจะต้องดูอะไรยังไงก่อนครับ
ครับก็เจตนาผมนะครับต้องการที่จะช่วยลุงพลอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าก่อนผมทำคดีเนี่ยผมขอตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ดีก่อนนะครับ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยผมก็จะเดินทางไปกกอกเพื่อที่จะไปดูที่เกิดเหตุแล้วคุยกับพยานนะครับ
ถ้าเกิดข้อเท็จจริงตรงตามที่ ลุงพลเนี่ยนะครับเล่ามาเนี่ยนะครับรับรองก็ไม่มีปัญหาผมช่วยเต็มที่นะครับ
อ่าคือในความหมายคือที่จะมาช่วยลุงพลในคดีน้องชมพู่เนี่ยหมายถึงคดีของน้องชมพู่อย่างเดียวใช่ไหมฮะ
คดีอื่นที่เป็นคดีรอบข้างคดีไม้หรือคดีอะไรก็แล้วแต่หมินประมาทหรืออะไรก็แล้วแต่ของลุงพลเนี่ย
นายตั้มช่วยช่วยทั้งหมดไหมหรือว่ายังไง
ครับก็ที่คุยกับลุงพลไว้นะครับว่าผมทำแต่เฉพาะคดีน้องชมพู่นะครับ
ส่วนคดีอื่นเนี่ยพี่ทนายรัชพลเนี่ยนะครับเขาเป็นคนดูแล
ลุงพลลุงพล กังวลหรือว่ารู้สึกอะไรยังไงไหมถ้าจะมีคนเขามองว่าโอ้โหนี่ร้อนตัวหรือเปล่าเนี่ย
ติดต่อทนายฝีมือดีทนายตั้มทนายสิทธาไว้เลยอย่างนี้
ก็จริงแล้วทนายที่ว่ามีฝีมือมันก็มีเยอะแยะนะครับในประเทศไทย
แต่ว่าถ้าถามความรู้สึกผมก็ผมเชื่อมั่นในฝีมือของทนายตั้มสิทธาครับ
ครับ มีเงื่อนไขอะไรอย่างที่ทนายตั้มบอกมาสักครู่นี้ว่า
อาจจะต้องไปดูข้อเท็จจริงดูไทม์ไลน์อะไรยังไงก่อน
เงื่อนไขจริงรายละเอียดเนี่ยใช้อะไรเป็นตัวตัดสิน
ในการที่จะดูว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยลุงพลในที่สุด
ครับอย่างแรกผมต้องต้องไปที่ที่เกิดเหตุก่อนนะครับ
ไปดูสถานที่เกิดเหตุที่น้องชมพู่เสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ยผมไม่เคยได้ไปนะครับ
ก็ต้องไปดูก่อนว่าสถานที่เกิดเหตุเป็นยังไงนะครับ
เป็นไปได้ไหมที่จะมีใครพาขึ้นไปนะครับ
หรือน้องชมพู่จะขึ้นไปเสียชีวิตเองได้ไหม
คือต้องบอกก่อนว่าผมไม่เคยรู้และไม่เคยไปที่เกิดเหตุนะครับ
ฉะนั้นผมต้องไปเห็นกับตาตัวเองก่อนนะครับ

เอ๊ะเรื่องนี้มันควรจะเป็นไปทางแนวไหนยังไงนะครับครับ
ทนายตั้มเครื่องจับเท็จนี่ถือว่าเป็นหลักฐานหรือว่าเป็นอะไรยังไงที่จะประกบสำนวนคดีได้ไหมฮะ
คือต้องเรียนอย่างนี้เลยนะครับว่าทุกคดีที่ผ่านมานะครับ
ที่ศาลไทยนะครับไม่เคยเอาหลักฐานเกี่ยวเรื่องเครื่องจับเท็จเนี่ยมาฟังแล้วก็ลงโทษจำเลยเลยนะครับ
เพราะว่าเขามองว่าเรื่องเครื่องจับเท็จเนี่ยนะครับมันไม่น่าเชื่อถือมันอาจจะการแปลผลอาจจะผิดพลาดได้นะครับ
ทั้งเมืองไทยและต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ให้ความสำคัญกับ เครื่องจับเท็จนะครับครับ
แต่ว่าก็ทางทางลุงพลนะครับเขาก็ยินดีที่จะเข้าเครื่องจับเท็จเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองอยู่แล้วนะครับ
ไม่กลัวถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าถูกฝั่งที่เขาไม่ได้เป็นแฟนคลับลุงพลไม่ได้เป็นเอฟซีลุงพลว่าเหรอ
ไปช่วยลุงพลทำไมถึงกระโดดเข้ามาเข้ามาทำไมอะไรยังไง
คืออย่างนี้ครับถ้าเกิดเราจะมาบอกว่าผมเกาะกระแสจะต้องต้องบอกก่อนว่าถ้าคนที่เกาะกระแสต้องต้องลุงพลไม่ได้ไม่ได้ขอให้เข้าไป
แล้วก็เสนอตัวเองว่า ให้โทรปรึกษาหรือให้เข้ามาหาตัวอย่างนี้เขาเรียกว่าเกาะกระแสนะครับ
แต่ว่าผมเป็นทนายของผมผมอยู่ออฟฟิศผมไม่ได้ไปร้องแร่เหกระเชอว่า ให้ลุงพลมาหาผมนะครับผมอยู่เฉยลุงพลพยายามติดต่อมาหาผมเองนะครับ
อย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าเกาะกระแสครับเขาเรียกว่าทำตามวิชาชีพของตัวเองนะครับซึ่งผมก็มีสิทธิ์ว่าความให้ใครก็ได้อยู่แล้ว
ครับลุงพลก่อนที่จะเจอกันอาทิตย์หน้าที่บ้านกกอกเนี่ยมีอะไรอยากฝากอยาก พูดกับทนายตั้มนะตรงนี้ไหมฮะ ครับ
ก็อยากจะบอกทนายตั้มนะครับว่าท่านคิดถูกแล้วครับที่เข้ามาช่วยผมนะครับเพราะว่าผมก็เชื่อในกระบวนการยุติธรรมนะครับว่าการจะเอาผิดคนที่ทำความผิดเนี่ยมันต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนนะครับทนายก็เป็นทนายที่ผมเชื่อใจนะครับว่าวิธีการทำงานของทนายตั้มเนี่ยน่าจะเหมาะกับเรื่องนี้มากที่สุดครับ

สวัสดีครับหมอปลา สวัสดีครับพี่ภาคภูมิครับ
สวัสดีครับหมอปลาครับลุงพลยังอยู่กับผมนะครับลุงพล
สวัสดีครับสวัสดี ครับยังอยู่ครับฟังอยู่
ปลาตอนนี้ลุงพลอยู่กับผมด้วยขออนุญาตคุยกันสามคนหน่อยนะ
ล่าสุดเนี่ย เหมือนกับว่าเมื่อวานก็ได้พูดคุยกับหมอปลากันมาครั้งหนึ่งแล้ว
ณขณะนี้เนี่ย สิ่งต่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย พอจะได้ทำความเข้าใจหรือว่าเข้าใจอะไรกันมากขึ้นไหมฮะ
เอาเอาทางหมอปลาก่อนกันแล้วกันเนาะกับสิ่งต่างที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา
ก็ไม่พี่มันก็เหมือนตามที่เป็นข่าวครับมันก็ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ครับ นะเพราะว่าตราบใดที่ผมยังไม่ทราบว่าไอ้ซิมการ์ดโทรศัพท์เครื่องดักฟังมันเป็นของใครอะ
ผมก็ยังไม่โอโอเคอะพี่เพราะผมต้องการแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวครับพี่ตอนเนี้ย

คือเรื่องนี้มันผมมองว่ามันเหมือนโยนขี้ไว้ให้ผมอะครับเพราะถ้าคนติดตามข่าวมาตั้งแต่ตั้งแต่ทีแรก
เราก็จะรู้ว่าคนที่สนิทกับเขาเนี่ยมากก็คือผมฮะแต่เขาลืมคิดไปว่า ช่วงหลังๆเนี่ยความเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนไปเยอะ
เนื่องจากว่ายูทูบเบอร์ข้างกาย หรือว่า เอฟ ซี ต่างๆ เขามันเยอะไงพี่พี่พี่ภาคภูมิ

เลยผมมองว่าประเด็นเรื่องเครื่องดักฟังเนี่ย มันไม่แฟร์สำหรับผม นะ ครับ
ลุงพลได้ยินที่หมอปลาพูดนะฮะใช่ไหม
ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินเสียงหมอปลาเลยครับ
หมอปลาใช้คำว่ามันเหมือนกับโยนขี้ไว้ให้หมอปลาลุงพลต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนไม่งั้นหมอปลาก็ ความที่จะเข้าใจกันอะไรมันคงยากอะลุงพลตรงนี้จะเคลียร์จะเคลียร์หรือไม่เคลียร์หรือว่าจะทำยังไงต่อ
อันนี้แจ้งให้หมอปลาทราบนะครับเรื่องซิมนะครับที่ผมพูดเมื่อคืนก็ซิมนะเจอแล้วนะครับมีการเช็คดู แล้วว่ามีเงินในในซิมนะครับ ก็เห็นเบอร์ด้วยนะครับแต่เรายังไม่เช็คว่าเป็นอของใครที่เป็นเจ้าของเบอร์ครับ ครับ อืม ครับ อืม คือรู้ซิมละเห็น ซิมละมีเงินในซิมแต่ยังไม่ได้ไปเช็ค ว่าเป็นเบอร์ใครทำแล้วจะไปเช็คเมื่อไหร่ ลุงพลจะเช็คหรือไม่เช็คหรือว่ายังไง ครับ ครับ ครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เกิดความเสีย
หายแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหมอปลาอยากจะลงมาเพื่อที่จะพิสูจน์ก็ยินดีครับ ก็คือถ้าอยากหมอปลาอยากพิสูจน์ให้ลงมาที่บ้านลุงพลที่กกอก ครับ หมอปลาลุงพล ลุงพลบอกว่า มันไม่ หายได้ไงอะ
ลุงพลบอกถ้าหมอปลาอยากพิสูจน์ก็ลงมาที่บ้านกกอก มาที่บ้านลุงพล
มันไม่จำเป็น มันไม่จำเป็นต้องไปบ้านลุงพลนะ ก็แค่เขาเช็คยอดเงินอะมันก็จะรู้แล้วว่าเลขหมายเนี่ยมันคือเลขหมายอะไร เพราะพอการเช็คยอดเงินมันจะบอกว่าเลขหมายหนึ่งสองสามเนี่ยมันเหลือยอดเงินเท่าไหร่มันก็สามารถเช็คได้เลยเอาแค่โทรศัพท์มาเอาซิมใส่ปั๊บเช็คยอดเงินก็รู้แล้วว่าเบอร์นี้มันเป็น
เบอร์อะไร มัน ไม่จำเป็น อะไรมันแค่เรื่องง่ายนิดเดียวอะ แต่ที่ผมฟังจาก ลุงพลลุงพลบอกลุงพลบอกเช็คแล้วมันมีเงินแหละแต่ว่ายังไม่ได้เช็คเบอร์ผมก็เลยไม่รู้ว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงนะแต่หมอ ปลาบอกว่า ถ้ารู้ มันรู้หมด อืม มัน เบอร์มันก็ขึ้น อยู่แล้วพี่ภาคภูมิเบอร์ เบอร์มันก็ขึ้นทันทีนะพี่มันก็มันจะบอกบอกว่าเลขหมายเนี้ยมียอดเงินเหลือกี่บาทแค่เช็คยอด เงินมันก็รู้แล้ว ให้เด็ก อนุบาลเช็คก็ได้พี่ ครับ อืม อะ ลุงพล
มันจะเปลือกผมต้องถามว่าเขาจะปกป้องใครอะ ฮะ ก็คนเขาทำผิดเราจะไปปกป้องทำไมแล้วลุงบอกว่าไม่

ก็ลุงบอกว่าลุงโดนดักฟังไม่เกิดความเสียหายได้ไง วันนี้ผมก็
ได้เข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเหมือนกันเรื่องนี้ผมถามว่า สมมุติเนี่ยผมเจอเครื่องดักฟังในรถเนี่ย
ผมสามารถมาแจ้งความได้ไหมเจ้าหน้าที่บอกว่าสามารถแจ้งความได้ อืม
ลุงพลหมอปลาตำรวจเรื่องนี้ด้วย ลุงพลหมอปลาบอก
ลุงพลจะไปปกป้องใครหรือเปล่าถึงไม่อยากตรวจสอบว่าเป็นซิมของใครเป็นเบอร์ของใคร
อันนี้อันนี้ไม่ได้ปกป้องนะครับเพราะว่า ผมเองก็ไม่ได้อยากจะรู้ว่าเครื่องเนี้ย
เป็นของใครนะครับแต่ถ้าหมอปลาอยากรู้ก็ยินดีครับยินดียินดีให้ตรวจสอบหมด
มันไม่ต้องอยากรู้คนคนไทยทั้งประเทศเขาอยากรู้ทั้งนั้นแหละ
ว่าไอ้เครื่องดักฟังมันเป็นของใครอย่าว่าผมเลยพี่ภาคผมก็อยากรู้เชื่อผมไหมฮะ ครับ
พี่ภาคภูมิอยากรู้ไหม ก็ก็ก็ผมคิดว่า ทุกคนก็อยากรู้อยู่
หมอปลาอย่างนี้คือต้องขออภัยเดี๋ยวคือเวลามันน้อยทีนี้ผมขออีกเรื่องเดียว
เวลามันจะหมดจริงเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยคุยกันต่อวันหลังนะเรื่องซิมเนี่ย
คงต้องรอกันตรวจสอบอะไรกันอีกเนี่ย วันนี้ลุงพล เขาให้ทนายตั้มมาช่วยเรื่องคดีของน้องชมพู่
แต่ทนายตั้มบอกจะลงพื้นที่ไปที่กกอกก่อนเพื่อจะไปดูว่าเด็กเดินขึ้นเขาเองได้
อะไรยังไงพวกเนี้ยหมอปลามองยังไงที่
นายตั้มจะมาช่วยลุงพลเรื่องคดีน้องชมพู่ ไม่ผมจะ

ลุงพลได้ยินอยู่

ของใครลุง เข้าใจไหม

ครับ อืม คนไทยทั้งประเทศผมคิดว่า

อยากรู้ ครับ แม่นี่

ไปไปทำไมอะครับ อ๋อเหรอ

ไปกอกลุงพลลุงพลไปหาหมอ
ปลาไหมล่ะเพชรบุรี มีมี

อย่างที่บอกไว้นะคะว่าตำรวจทำงานอย่างเต็มที่จริง

หมอปลาคิดถึงลุงพลไหมลุงพลก็ถาม
ไม่อะครับ

เวลาจะหมดจริงๆแล้วค่อย
ตามกันต่อขอบพระคุณนะครับวันนี้ขอบพระคุณทั้งสอง

ครับขอบคุณครับ อ่าก็สองเรื่องนะฮะเรื่อง จี พี เอส
กับเรื่องของทนายตั้มที่จะไปช่วยลุงพล
เรื่องของคดีน้องชมพู่คือเป็น
อัดเทปเอาไว้เมื่อช่วงเย็นเย็นค่ำ

เดี๋ยวสองทุ่มเนี่ยจะต้องสวดมนต์วันนี้

ตอนเย็นนะคะแต่ว่าเรื่องของคดีน้องชมพู่ยัง
มีให้ตามกันต่อค่ะอย่างที่บอกไว้นะคะว่า
ตำรวจทำงานอย่างเต็มที่จริงหลังจากมีการ

ตำรวจบอกว่าภายในสัปดาห์นี้จะรู้ผลของเครื่องจับเท็จนะคะ
แต่ว่าไม่ใช่การออกหมายจับเร็วๆนี้นะผบ.
ตรบอกแต่ว่าทีนี้ค่ะประเด็นของลุงพลเนี่ยมันมีอีกเรื่องหนึ่ง
ลุงพลบอกว่าก็อยากจะแจกแจงเหมือนกัน

บัญชีธนาคารมาให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดรับเงินบริจาคค่ะ
ที่มีคนบริจาคเข้าไป แปดแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบสี่ บาท
แปดสิบสองสตางค์อะนะคะลุงพลปิดบัญชีไปแล้ว
เพราะว่ามีการทักท้วงเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดรับบริจาค
เพื่อนำเงินไปเทพื้นสำนักสงภูหลวงอะนะคะ
ลุงพลบอกว่าวันนี้นำสมุดบัญชี
ธนาคารไปเบิกเงินที่เหลือเงินนะคะ
เหลืออยู่ประมาณ สามแสนสองหมื่นแปด

ไปกับในแถนเงินนามผู้ช่วย
ใหญ่บ้านและนายธนาการธนันไทยสงฆ์หรือยูทูบเบอร์
อ๋อเพราะเปิดบัญชีเอาไว้คือเป็นสามชื่อเวลาจะไปถอนก็

ต้องไปด้วยกันสามคนนะคะบอกว่าเงินที่จะ
ถอนออกมาที่เงินที่เหลืออยู่เนี่ยค่ะจะ
นำไปจ่ายค่าแรงชาวบ้านห้าสิบเจ็ดคนเฉลี่ยคน
ละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทก็คือทำงานสองวันครึ่งแบบนี้นะคะ
หากค่าแรงที่จ่ายไปแล้ว
พันเก้าร้อย บาท คงเหลืออีก
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท ค่าแรงผู้รับเหมา
หนึ่งแสนสี่พันบาท ค่าปูน
หมื่นกว่าบาท รวมสามรายการก็คือ
หนึ่งพันบาท ส่วนค่ารถเข็นของพระอาจารย์ก็
อยู่ในค่าแรงของชาวบ้านค่ะ
ซึ่งในส่วนของค่าแรงชาวบ้านชาวบ้านตั้งใจว่าจะนำไปมอบให้กับพระอาจารย์สมบัติ
ซึ่งพระอาจารย์ก็ต้องรับไว้เพราะเป็นเจตนาของชาวบ้านก็จะให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปเป็นพยานในเรื่องนี้นะคะ
และบำรุงพระพุทธศาสนา
รวมถึงเรื่องของกรมสรรพากรที่มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะลุงพลจะต้องเสียภาษีอะไรยังไงเนี่ยนะคะ
ลุงพลก็บอกว่าก็จะต้องไปสอบถามกรมสรรพากรเกี่ยวกับเรื่องของการเสียภาษี
หลังจากนั้นก็จะปิดบัญชีในเรื่องของการรับบริจาค
และลุงพลยืนยันว่าจะไม่มีการเปิดบัญชีเพื่อรับบริจาคอะไรอีกแล้วค่ะ
หลังจากเบิกมาแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ยังคงค้างกับธนวัฒน์ก่อสร้างแล้วก็ ช่างรับเหมาขัดพื้นนะครับ
ที่เรายังไม่ได้จ่ายเขาถ้าถ้าเหลือเท่าไหร่แล้ววัตถุประสงค์ต่อไปคือเราได้เข้าไปสอบถามอาจารย์แล้ว
พระอาจารย์ท่านท่านไม่รับเงินส่วนที่เหลือแต่ท่านอนุญาตให้นำเงินส่วนที่เหลือเนี่ยมาบำรุงพระพุทธศาสนา
ซึ่งเป็นวัดบ้านกกอกแล้วก็จะทำโครงการนี้ให้มันเสร็จ
เงินทุกบาททุกสตางค์ของ ญาติธรรมที่เขาทำบุญร่วมผมเนี่ย
ร่วมกับผมอยากให้ผมทำให้เนี่ย ให้มันเสร็จสิ้น
ชาวบ้านห้าสิบเจ็ดท่าน นะทำงานสองวันครึ่ง นะครับ
มีค่าแรงเท่าไหร่แล้วก็ค่ารถเข็นของพระอาจารย์ที่
ชาวบ้านบอกว่าพระอาจารย์ยังไม่ได้ยังไม่ได้รับเงินส่วนนั้น
เพราะว่าผมได้นำเงินดังกล่าวเนี่ยไปมัดจำผงฟอร์ฮาร์ด
เข้ามาทำตอนขัดพื้นนะครับถ้าใครติดตามข่าวก็น่าจะรู้ว่า
เงินดังกล่าวผมไม่ได้เอามาทำอะไรอย่างอื่นก็ทำให้วัดนั่นแหละครับ
ก็ประเด็นนี้ประเด็นนี้เราก็จะมอบให้ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
นำเงินส่วนที่เป็นค่าจ้างของชาวบ้านที่เขามีเจตนาที่จะมอบให้พระอาจารย์เนี่ย

หักค่าแรงที่เราจ่ายไปหมื่นสามพันเก้าร้อยน่าจะเหลืออยู่ที่ประมาณสองหมื่นเจ็ดใช่ไหม
พี่อ๋อ ส่วนความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่นะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้มี การให้ข้อมูลออกมาจากทางผบตรนะฮะ พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข
สัปดาห์นี้ จะทราบ การสรุป ผลจากการแปรผล เครื่องจับเท็จนะฮะ หลังจาก นั้นนะครับแค่นั้นตอนนี้ แล้วเดี๋ยวถ้าเขา แปลผลอย่างไรอะไรมีความเห็นอย่างไร เขาก็อาจจะรายงาน
คณะทำงานจะรายงานมาให้ผบตรทราบซึ่งส่วนตัวผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มองว่าการออกหมายจับคนร้ายในขณะนี้ คงจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้
อะไรดีไปกว่าชุดสืบสวนสอบสวนที่ทำงานอยู่ ผู้ บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าตัว
ใครลุ้นอยู่ก็ขอให้ลุ้นต่อไป แต่ก็ขอฝากถึงคนร้าย ว่าให้คิดถึงเรื่องบาปบุญ
ถ้าจะหนีก็หนีได้ชั่วคราว หากเหนื่อยแล้วขอให้มานั่งจับเข่าคุยกันดีกว่า ว่า
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร
รับทราบจากชุดสืบสวนสอบสวนว่าเขาจะสรุปในเรื่องของการแปลผลในเครื่องจับเท็จ นะครับ
ผมก็ทราบแค่นั้นตอนนี้ แล้วเดี๋ยวถ้าเขาแปลผลอย่างไรอะไรมีความเห็นอย่างไร เขาก็อาจจะมา
รายงานให้ฟัง มันจะมีโอกาสที่จะออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ได้แล้วหรือยังอะไรเงี้ย
ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมนะ ยัง ยัง แต่เดี๋ยวต้องฟังต้องฟังความเห็นนะครับ
เพราะว่าผมก็ไม่ได้ผมไม่ได้รู้อะไรดีไปกว่าชุดสืบสวนสอบสวน อาทิตย์นี้ออกไหม
ส่วนตัวผมว่าไม่มี นะครับ ใครที่ลุ้นอยู่ก็ให้ลุ้นต่อไปนะ อื ม
คือวันนั้นตอบไปทีแล้วนะครับว่าแผนการเดิมเนี่ยเราวางไว้เนี่ยแต่นี่มัน มันเกินไปแล้วมันเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ของแผนเดิมเราไปแล้ว
มันเกินไปแล้ว อืม ยังอยากฝากถึงคนที่ก่อเหตุไหมครับให้นอนหลับฝันดีหรือยังไงไหมฮะ
คือบาปบุญคุณโทษท่านจะเชื่อหรือไม่ก็สุดแท้แต่ แต่ว่าท่านหนีเรื่องพวกนี้ไปไม่ได้หรอกท่านอาจจะหนีแค่ได้ชั่วครั้งชั่วคราว นะครับถ้าท่านวันไหนท่านคิดว่าท่านไม่อยากหนีท่านเหนื่อยแล้วเนี่ย แล้วก็มานั่งจับเข่าคุยกันดีกว่าว่ามันเกิดเหตุอะไรนะครับ
อย่างที่ท่านผบตรบอกไว้นะคะว่าหมายจับคงยังไม่ได้จะออกมาภายในสัปดาห์นี้ แต่การแปรผลการเข้าเครื่องจับเท็จน่าจะรู้กันภายในสัปดาห์นี้แต่ผลจากการเข้าเครื่องจับเท็จ ออกมาเป็นอย่างไรไม่ได้หมายความว่าคดีจะเป็นไปในทิศทางนั้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคือหลักฐานทางคดีเนี่ยต้องมีหลักฐานอื่นๆนำมาประกอบสำครับ นวน

จนถึงณวินาทีนี้ สิบเอ็ดพฤษภาคมปีที่แล้ววันที่น้องชมพู่หายตัวไปก็ยืนยันว่าเห็นลุงพลยืนกรีดยางอยู่ในสวนจริงๆสวนก็อยู่ตรงกันข้ามกับบ้านของลุงพลนั่นแหละ ก่อนที่จะเจอลุงพลเนี่ยพ่อแบมบอกว่าได้ยินเสียงคนตอกไม้สามครั้ง ดังมาจากดงกล้วยท้ายสวนหลังบ้านเสียงมันก้องเสียงก้องมาถึงหลังบ้านของตัวเอง
ตรงกอไผ่ท้ายสวนยางหลังบ้านห่างจากดงกล้วยไปห้าสิบเมตรตามแผนผังแบบนี้นะคะ พ่อแบมบอกว่าจำเวลาคร่าวๆได้ว่าตอนนั้นเนี่ยประมาณ เก้าโมงสิบนาที หลังจากนั้นก็กลับไปนอนที่หน้าบ้าน ผ่านไปสิบนาอืม ครับ ทีค่ะพ่อแบมก็เดินไปที่ข้างสวนยางแล้วไปเจอลุงพล ประมาณ เก้าโมงยี่สิบถึง เก้าโมงสี่สิบค่ะพ่อแบมบอกแบบนี้นะคะ
รายละเอียดเนี่ยบอกตำรวจไปหมดทุกอย่างแล้ว
จนถึงตอนนี้มันก็ไม่ได้มีใครมาข่มขู่อะไรพ่อแบมนะ
แบมบอกว่าก็ไม่ได้จะย้ายบ้านหนีตามที่มีข่าวไปก่อนหน้านี้ค่ะ

มันจะเป็นอะไรต่อครอบครัวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ

ด้วยพฤติกรรมอะไรหลายอย่างที่ผ่านมาหรือเปล่าคะเลยทำให้ลุงกลัว

ผู้ร้ายผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอยู่ไหนก็

ผมยืนยันยังไงก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ

แล้วกรณีที่บอกว่ามีชายปริศนาตรงกอไผ่

นั้นมันคงจะช่วง
ผมจำไม่ค่อยแน่ชัดเวลาเรื่องเวลานะครับ

การพูดคุยกันในณวันนั้นนะคะคือคือเป็นการพูดคุยบทสนทนาแบบไหน
มีการเห็นหน้ามองตากัน
แล้วก็คุยคุยกันประมาณกี่นาทีได้คะคุณแบม

มีการคุยกันเฉยครับ

คือเป็นประเด็นหลักที่ไปเข้าเครื่องจับเท็จเลยหรือเปล่าคะ

เรื่องอื่นด้วยเรื่องนี้ตำรวจไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ครับ

ผมไม่ใช่คนน่าสนใจขนาดนั้น

แต่เห็นครับ ครับ
ไม่ใช่จุดประเด็นที่สนใจของตำรวจหรอกครับ
จะย้ายบ้านหนีอันนี้จริงไหมคะ?
นี้ก็ยังไม่จริงครับ
ผมก็อยู่นี่แหละครับบ้านผมอยู่นี่ครับ และนี่นะคะจากคำบอกเล่าของพ่อแบม
เราก็เลยขออนุญาตให้แม่แบมพาทีมข่าวไปดู
จุดที่พ่อแบมบอกว่าได้ยินเสียงตอกไม้อะค่ะ

แม่แบมก็อาสาพาคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราไปดู
แล้วก็บอกว่าระยะทางจากดงกล้วยเนี่ยนะคะ
ห่างจากกอไผ่ประมาณสักสี่สิบห้าสิบเมตร

หลังจากได้ยินเสียงตอกไม้ได้แป๊บหนึ่งอะค่ะ
ก็เห็นคนอยู่ตรงกอไผ่

เขามาหาฟืนป๊อกมั้ง

แกบอกว่าเคาะป๊อกสามครั้ง
เพราะว่าเสียงมันจะกล้องไปที่บ้านเราเนอะ

หลังจากนั้นเหมือนแกเห็นอะไรอีกไหม?

เห็นคนแวบเข้ากอไผ่ประมาณนี้เราก็ไม่ได้ว่า

แต่มันจะเหมือนว่าเห็นอะไรก็เป็นข่าวหมดไง

คนมาหาฟืนก็เยอะมันใกล้ป่าเนอะมันก็ไม่แปลกที่จะเห็นก็ก่อนน้องหาย
อืมตอนเช้า อืม ประมาณสองโมงกว่า ถึงสามโมงแกก็ฉีดยาแถวนี้แหละ อืม
คุณระวีการก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะขอจำลองเหตุการณ์ดูหน่อย
กึ่งเดินกึ่งวิ่งจากดงกล้วยไปจนถึงกอไผ่อะค่ะ
แล้วให้ทีมข่าวของเรายืนอยู่ที่จุดที่พ่อแบมมองจากหลังบ้านของตัวเอง
คือจะวัดดูว่าระยะการมองเห็นนะคะมันจะมองเห็นในลักษณะไหนยังไงนะคะ
ทีมข่าวของเราลองถ่ายภาพสองแบบแบบแรกเนี่ยถ่ายจากโทรศัพท์มือถือในระยะสายตาปกติ
คือไม่ได้ซูมอะไรเลยนะคะจะได้ลองดูว่าระยะการมองเห็นจะเป็นยังไง
เราลองถ่ายภาพดูค่ะแบบไม่ซูมนะคะนี่นะคะก็จะไปยืนอยู่จุดเดียวกันกับที่พ่อแบมบอก
ออกมายืนหลังบ้านหลังจากได้ยินเสียงตอกไม้ ระยะทางจากหลังบ้านไปถึงกอไผ่
นี่ค่ะลองมองดูนะคะร้อยสี่สิบเมตร จุดนั้นก็สามารถมองเห็นกอไผ่ที่คนยืนนะคะ
ตามวงกลมสีแดงนะคะคือมันมองเห็นเป็นตัวคนนะคะ
สามารถมองเห็นคนเดินถ้าเคลื่อนไหวก็จะเห็น นี่คือกล้องมือถือนะคะ
แต่ถ้ามองด้วยสายตาน่าจะชัดเจนกว่ากล้องมือถือในลักษณะแบบนี้
ดังนั้น พ่อแบมก็น่าจะมองเห็นแหละว่าเออมีคนยืนอยู่จริงในระยะที่มันไกลขนาดนี้
คือหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะพ่อแบมมองเห็นจริงเหรอมันไกลนะมันไม่ใช่ใกล้ๆนะ น่าจะมองเห็นนะคะ
การทดลองแบบที่สองค่ะ ซูมภาพแทนสายตา นี่ค่ะ ถ้าเป็นตาคนมองอะค่ะ ก็น่าจะยืนยันได้ว่านี่ไง
ถ้าเกิดคนเดินผ่านหรือวิ่งผ่านหรือยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็มองเห็นครับ
ดังนั้นคำถามที่ว่าพ่อแบมเห็นจริงหรือเปล่าเนี่ย ทีมข่าวของเราลองทดลองดู
มันก็เป็นไปได้ที่พ่อแบมจะมองเห็นคนยืนอยู่ตรงนั้นจริงในระยะทางที่ไม่ได้ใกล้มากนักอะนะคะ
เพราะว่าเงื่อนเวลาของบุคคลต่างๆมันก็มีความหมายกับช่วงเวลาการหายตัวไปของชมพู่ในวันนั้นนะนะ สิบเอ็ด ใช่ค่ะ
พฤษภาคมสองห้าหกสามนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวความคืบหน้าคดีชมพู่ก็คงจะมีออกมา
เราก็จะคอยติดตามแล้วก็รายงานให้ท่านนะฮะอย่างวันนี้ก็คือผบตรบอกก็ฟังไปแล้วนะครับ
ถ้าดูเรื่องของลุงพลเนี่ยลุงพลจะมีเรื่องคดีที่แบบถูกแจ้งข้อหาอย่างเป็นทางการนะนะคือเรื่องของไม้อะฮะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้ตรวจพิสูจน์การครอบครองไม้ห่วงห้าม โดยไม่ได้รับอนุญาต
คือลุงพลบอกว่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นไม้ตะเคียน
คือทีแรกคิดว่าเป็นไม้ขนุนด้วย
พอมาตัดหัวตัดท้ายเห็นสีเหลืองก็คิดว่าเป็นตะเคียนหรือเปล่า
ก็เลยเอามาตั้งเอาไว้แล้วก็ชาวบ้านก็ทราบข่าวก็มาบูชากัน

หลังจากมีคนร้องเรียนไม่ใช่ไม้ตะเคียนแต่เป็นไม้มะค่าแต้

ใครจะมีไว้ในความครอบครองต้องขออนุญาต

ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพล
ในข้อหาครอบครองไม้ห่วงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็เป็นคดีอาญานะฮะแจ้งความไปที่สพกกตูมนะครับคดีอาญาเกี่ยวกับพรบป่าไม้
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ได้สอบสวนเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ในฐานะผู้แจ้งข้อกล่าวหาพร้อมทั้งรวบรวมวัตถุพยานที่เกี่ยวข้อง
ในสำนวนคดีเรียบร้อยแล้ว

ก็จะออกหมายเรียกลุงพลให้มารับทราบข้อกล่าวหานะครับคาดว่าจะออกได้ในเร็วนี้
ส่วนเรื่องที่มีข่าวว่าวันนั้นเนี่ยนะฮะที่ เจ้าแม่ที่สิงต้นตะเคียนมีอยู่แล้วคนมากราบไหว้บูชาอะไรกันเนี่ยนะครับ
ต่อให้วันนี้เป็นไม้มะค่าก็ตามเราถามหมอปลามือปราบสัมภเวษี
นะฮะหมอปลาบอกว่าเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสิงสถิตอยู่ในไม้เนี่ย
ยืนยันว่าไม่มีนะฮะอย่าไปหลงเชื่อ คือคือตอนนี้เขาทำตัวไม่น่าสงสารไง ความจริงไม่มีใครมาจ้างหรอก ลำกันเองพอลำเองปั๊บว่าเนี่ยเขามาบนไว้และก็ประสบความสำเร็จเขาถูกหวย นั่นก็เรียกว่าการโฆษณาที่โกหก ไอ้พวกโง่ไงมันก็ยังเชื่อเฮ้ยไปตรง
แล้วก็ฝากถึงไทยรัฐนิวโชว์นะว่า ถ้าตรงไหนที่ตะเคียนมันเฮี้ยนนะ มันเฮี้ยนเหลือเกินอะ
บอกกรมป่าไม้ดิเชิญผมไปดิ
เดี๋ยวจะเผาทำฐานให้ดู ดูที่มึงจะเฮียนได้ไหมอะ
มันไม่มีนะฮะมันเป็นเรื่องโกหกมันก็คือแค่ท่อนไม้ธรรมดาท่อนหนึ่ง
อาจจะมีสิ่งชั่วร้ายเข้าไปสิงสถิตมีได้
แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ปัญญาอ่อนไปอยู่ในท่อนไม้